เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีการจัดงานประเพณีต่างในหลากหลายที่กันแล้วนะ

ถือว่าเป็นประเพณีแห่งเดียวของจังหวัดลำปางเลยเจ้า
ไปร่วมงานบุญกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือริ้วขบวนแห่ของบรรดาพุทธศาสนิกชนนะคะ
ที่ตกแต่งครัวตานหรือเครื่องไทยทาน
โดยชาวบ้านเขาจะมีการแห่ริ้วขบวนไปตามหมู่บ้าน
ในพื้นที่ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ก่อนที่จะไปรวมตัวกันที่หน้าวัดบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันตกนะคะ
เพื่อทำพิธีเปิดงานประเพณีแห่โคมไฟครัวตานั่นเอง
ซึ่งประเพณีแห่โคมไฟครัวตานเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของชุมชนบ้านลำปางกลางตะวันตก
ที่จัดในวันขึ้นแปดค่ำเดือนยี่ของทางภาคเหนือ
เป็นการสักการะบูชาพระธาตุลำปางกลางค่ะ
ภายในวัดลำปางกลางตะวันตกนะคะ
โดยมีพุทธศาสนิกชนที่ทำการตกแต่งครัวตาน
หรือว่าเครื่องทัยธานแล้วก็ริ้วขบวนตกแต่งกันมาอย่างสวยงามมากเลยค่ะ
มาถวายวัดในช่วงค่ำแบบนี้
เราก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยแบบนี้คุณชนะ

ตอนกลางคืนนะโอ้โหปล่อยโคมลอยนี่เป็นสายเลยทีเดียว

นำมาจุดประทีบให้แสงสว่างเพื่อให้เกิดความสวยงามในริ้วขบวน
แล้วก็จะได้เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ
แล้วก็ยังถือโอกาสน้อมถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลยี่เป็งอีกด้วยจ้า
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใกล้ลอยกระทงแล้ว
ในหลายจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะ
ว่าจะมีการจัดงานประเพณียี่เป็งหรือว่าลอยกระทงกันแบบไหน
ก็เดี๋ยวตลอดข่าวของเราก็เก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ